ตาตัวแม่บ้างค่ะอย่างคุณอ้ำพัชราภา
ล่าสุดค่ะแฟนหลายคนเนี่ยก็เห็นภาพคุณไปร้านอินสตาแกรม
ทริปฮ่องกงกันนะคะนอกจากที่จะไปทำบุญไหว้พระกันแล้วนะคะ
คนก็มาโฟกัสที่แฟชั่นของคุณแม่ค่ะ
โดยเฉพาะคอสตูมชุดเดรสสายเดี่ยวสีดำที่คว้านโอ้โห
แต่งานนี้โอ้โหก็ดูคว้านคว้านลึกดูซูมกันใกล้เลยตะลึงในความงามนะคะ
แต่งานนี้ค่ะนอกจากความใจกว้างของคุณอ้ำพัชราภา
โชว์แฟชั่นเซ็ตนี้ให้เราได้เห็นกันแล้วนะคะ
โฟกัสที่ทำเอาชาวเน็ตตาดีบางคนถึงกับสะดุดเนี่ย

บอกเลยว่าไม่ใช่รูปของนางเอกซุปตานะคะ
แต่เป็นรูปของเพื่อนสาวของเธอรูปนี้ค่ะคุณ
นี่คุณมันก็ดูเผินดูไม่ค่อยมีอะไรนะคะคุณ

แต่ดูแบบนี้เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมคะ

ฝั่งไกลค่ะขวามือคุณผู้ชมค่ะ
ขวามือนั่นล่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะเห็นสาวอ้ำนะคะยืนเกาะกระจกอยู่ค่ะคุณ
และถ้าขยับมาทางซ้ายมืออีกสักนิดนึงนะคะ คุณเห็น
ไหมคะ จะเห็นผู้ชายสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว
เกงขายาวสีดำยืนอยู่ด้านหลังเสาค่ะนั่นแหละคุณคะชาวเน็ตเขาบอกว่าอย่างนี้
ทายาทธุรกิจจิวเวอรี่พันล้านค่ะ
แหมก็น่าจะใช่จริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นยังไง
สถานะของไฮโซฟุกคนนี้นะคะเขารั้งตำแหน่งว่าที่หวานใจคนใหม่ของซุปตาสาวคนปัจจุบันนั่นเองค่ะคุณคะ